นอกจากทางใต้แล้วนะครับทางเหนือของไทย
หลังจากที่ได้มีการเปิดใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ สี่
ที่ใช้เชียงใหม่เป็นสถานที่ถ่ายทำ
ก็เลยทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวจีน
เดินทางมาตามรอยภาพยนตร์ที่พวกเขาชื่นชอบ
โดยขับรถยนต์แล้วก็รถบ้านมาท่องเที่ยว
จึงถือเป็นปัจจัยที่มีส่วนสำคัญนะครับ
ที่ทำให้การเดินทางสะดวกมากขึ้น
แล้วก็ทำให้การท่องเที่ยวด้วยรถเติบโตอย่างรวดเร็ว
ติดตามเรื่องนี้จากคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
รถบ้านที่ในหลีหยุ่ยมิงนักท่องเที่ยวชาวจีน
ใช้เป็นภาษณะขับเดินทางท่องเที่ยวไปยังประเทศต่างมาแล้วหลายประเทศ
รวมระยะทางไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น กิโลเมตร
เช่นเดียวกับครั้งนี้ที่เขาเลือกใช้รถบ้าน

โดยมีจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวเป้าหมาย
เพราะความชื่นชอบในความสวยงามทางธรรมชาติ
และอัธยาศัยไมตรีของคนในพื้นที่
我们那个群呢解散了，解散了以后呢，我老婆呢是呃二月六。
就是沿着海边走的时候，有的时候住车里面，呃，在那个。
钱左右，就这一次，呃，大约是一个半月吧。
在在这个泰国大约是一个半月。
ภายในรถนอกจากจะมีสิ่งของจำเป็น

ยังมีเสบียงต่างที่ซื้อเก็บตุนไว้
หากหิวก็สามารถที่จะประกอบอาหารกินเองได้
เพราะมีอุปกรณ์เครื่องครัวมาด้วย

ยังวางแผนจะเดินทางไปเที่ยวต่อในประเทศพม่า
ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวกับที่เดินทางมา

ก็คือสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่ค่ะ

คือจีน ลาว แล้วก็ไทยค่ะ โดยเป็นถนนที่นักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ นิยมขับรถเข้ามาในประเทศไทย ผ่านทางอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ

และการท่องเที่ยวแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
มีระยะทางจากกรุงเทพถึงมณฑลคุณหมิงประเทศจีน
รวม หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด กิโลเมตร
นักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางจากมณฑลคุนหมิง
จะต้องผ่านเมืองเชียงรุ้งหรือสิบสองปันนา
มณฑลยูนนานและบ่อเต็นที่ชายแดนประเทศจีน

ผ่านหลวงน้ำทา เวียงภูคา
บ้านห้วยทราย แขวงบ่อแก้ว
ข้ามแม่น้ำโขงและเข้าสู่อำเภอเชียงของ

ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เวลาขับรถเพียงแค่ แปด ชั่วโมง

จะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจคนเข้าเมือง

นักท่องเที่ยวจะต้องยื่นหนังสือเดินทาง
หรือยื่นขอวีซ่าหน้าด่าน
ซึ่งจะสามารถอยู่ได้ สิบห้า วัน
ประกอบกับเอกสารคู่มือจดทะเบียนรถ
จากนั้นจะต้องผ่านขั้นตอนสุรกากร
เจ้าหน้าที่จะออกเอกสารรับรอง
การนำรถเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อท่องเที่ยว
ซึ่งไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใด
เพียงแต่ต้องเสียค่าทำประกันภัย
พรบบุคคลที่สาม ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท
ตามพรบผู้คุ้มครอง ผู้ประสบภัยจากรถ
ซึ่งกำหนดว่ารถยนต์ ต่างชาติ
หรือว่ารถยนต์ที่จะเอาเข้ามาวิ่งในราชอาณาจักรเนี่ย

ก็ บางส่วนเนี่ย ก็มีการ ซื้อประกันมาก่อนแล้ว

ก็จะเป็นการตรวจ ตรวจสอบข้อมูล
เกี่ยวกับการการมีประกันนะฮะของรถยนต์จีนที่จะเข้ามา

ก็แนะนำให้ไปจัดการซื้อประกัน
ที่ณบริเวณช่องทางที่เรากำหนด
ความสะดวกง่ายและรวดเร็วในการเดินทาง
และค่าใช้จ่ายสำหรับเข้ามาท่องเที่ยว

ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวจีน
หลั่งไหลเข้ามาเยือนเมืองไทย

ดารินหอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน